เมื่อวานก็มีความคืบหน้าจากการประชุมของสบค.
กลุ่มนักการทูตต่างการจะเข้ามาในบ้านเรา

ตอนนี้อาจจะต้องมีการให้กักตัว สิบสี่ วัน

หรือการกักตัวในโรงแรมที่ทางกลุ่ม

ก็อย่างกรณีทั้งทหารอียิปต์
ทั้งกรณีของลูกอุปทูตสุดาน
ก็ปรากฏว่าในช่วงค่ำวันที่ สิบหก กรกฎาคม
นี่แหละครับที่เป็นข่าวคราวออกมา
ว่ามีการนำนักการทูตหนึ่งคน
หลังจากมีการส่งอีเมลแจ้งให้ทางนิติบุคคลของคอนโด
ได้ทราบล่วงหน้าไม่กี่ชั่วโมง
พอไปถึงก็เป็นเหตุวุ่นวาย
เพราะว่าทางนิติบุคคลไม่อนุญาตให้นักการทูต
เข้าพักได้เข้ากักตัวได้
แม้ว่านักการทูตจะมีเอกสาร
หรือเอกสิทธิ์ทางการทูตในการเข้าพัก
ก็ใช้เวลาในการเจรจากันตั้งสามชั่วโมง
นิติบุคคลคอนโดเขาก็ขอความช่วยเหลือ
ไปทางสำนักงานเขตไปทางตำรวจไปทางสถานทูต

เพราะทางนิติบุคคลเขาก็เป็นห่วงเป็นใย

ใช่คือลูกบ้านเขาอยู่กันหกร้อยสี่ห้องนะคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นจำนวนคนมันมากกว่านี้แน่นอน
แล้วถึงแม้ว่าทางนักการทูตเนี่ย
จะแจ้งว่ามีการตรวจจากประเทศต้นทางมาแล้ว

แต่แหมข่าวมันมาตลอดต่อเนื่องนะ
ทีนี้ทางนิติเขาก็เลยต้องรับรองเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย
ต้องรับผิดชอบเรื่องความปลอดภัยของลูกบ้าน คอนโดใช่ครับ
ก็ต้องยืนยันกันก่อนนะฮะว่านักการทูตรายนี้เนี่ย

แต่เพียงแค่มาจากต่างประเทศเท่านั้นเอง

จำกัดนิติบุคคลของคอนโดเนี่ยนะ
เล่าให้ฟังบอกห้องพักนี้เช่าไว้ในนามบุคคล
ไม่ใช่สถานทูตเช่าห้องที่จะมาพักเนี่ยนะฮะ
ดังนั้นผู้จัดการนิติและก็กรรมการ
กังวลเรื่องความเสี่ยงต่อลูกบ้าน
แล้วก็เมื่อรถตู้ที่นำนักการทูตมาถึงหนึ่งทุ่ม
ทีนี้ก็ต้องมีการเจรจาพูดคุย

รออยู่แต่บนรถก่อนอย่าเพิ่งลงมา
แล้วก็เอาเรื่องของเอกสิทธิ์ทางการทูตมา
แต่ว่าทีนี้ครับมีการพูดคุยมีการเจรจา
จนกระทั่งคุณจนกระทั่งช่วงเวลาสี่ทุ่ม
ก็อย่างที่บอกว่าคุยกันอยู่หลายชั่วโมงนะสามชั่วโมง
นักการทูตก็ยินยอมที่จะไปพักที่อื่น
สรุปแล้วเมื่อวาน ทางด้านของสบคเขาก็ออกมาแถลงเหมือนกัน
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิด สิบหก กรกฎาคมใช่ไหมช่วงคืนของวันพระสัปดี
ทีนี้ครับพอเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม
ก็ปรากฏว่าทางสบคก็ออกมาแถลง
สรุปแล้วนะฮะก็คือไปพักตามที่ทางรัฐจัดให้
แต่เป็นลักษณะของโรงแรมเอกชน
เป็น Center Point Terminal Twenty One นะคะ
ซึ่งทางในส่วนของนักการทูตก็ต้องจ่ายเงิน

ค่ากักตัว สิบสี่ วันด้วยตัวเอง

เป็นสถานที่โรงแรมเอกชนที่เป็นความร่วมมือกับทางหน่วยงานภาครัฐ
กับทางสบคในการจัดเป็นสถานที่กักตัวนะครับ
สรุปแล้วก็คือไม่ได้พักในคอนโดที่สุขุมวิทย์
แต่ไปพักตามที่รัฐจัดให้

แล้วก็สบคยืนยันว่าไม่ติดโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดนะครับ
ทีนี้ยังมีข้อมูลนะ
ก็ต้องมีการติดตามรายละเอียดด้วย

ซ้ำ ใช่ครับเพราะว่าเธอบอกว่าช่วงที่มีการพูดคุยเจรจากันเนี่ย
ก็มีการโทรไปทางสบคด้วย
แต่สอบคอบอกว่าเป็นเรื่องระหว่างสถานทูต
กับทางนิติบุคคลคอนโด ขอให้เจรจากันเองอืม

เขาก็บอกว่าจริงแล้วอยากให้มันชัดเจน
ว่าตกลงใครจะเป็นผู้ที่จะจัดการดูแล
หรือว่าเป็นหน่วยงานประสานหรือว่าเป็นคนตัดสินใจกันแน่

แต่ตอนนั้นพอดีได้รับได้รับแจ้งว่า
ก็ให้เราลองประสานงานกับสถานทูตโดยตรงค่ะ
ว่าจะเจรจากันอย่างไรค่ะ
เขาก็ไม่ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาค่ะ
ทางเราอะค่ะเราก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเนอะ

ถ้ามีความร่วมมือหรือว่าความช่วยเหลือจากหลายฝ่ายก็

แล้วเราคิดว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะทางเขต

แล้วก็ไกด์รวมถึงฝ่ายตำรวจด้วย

จากทางกงศูนย์ใหญ่กิติมาศักดิ์เอสโตเนีย

ก็คือนายวีรชัยเตธวิจิตร
ชี้แจงออกมาแบบนี้บอกว่านักการทูตคนนี้
ที่จะเข้าพักที่คอนโดแล้วก็จะถูกกักตัว สิบสี่ วันเนี่ย
จริงไม่ใช่เป็นนักการทูตของเอสโตเนีย
ทั้งประเทศเอสโตเนียและสถานกงศูนย์ใหญ่สหรัฐเอสโตเนีย
ในประเทศไทยไม่ทราบเรื่องของการเข้าออกประเทศไทย
ก็ออกมาชี้แจงในช่วงสายก่อนที่ทางสบคจะมีการชี้แจง
แต่ว่าตอนที่สบคชี้แจงคุณหมอทวีสินก็ยังพูดว่า
สรุปแล้วก็คือคนนี้เขาไม่ได้ติดโควิดสิบเก้า
แต่ก็ต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันตามระเบียบตามกฎของรัฐ
เมื่อวานอย่างที่บอกไปว่าพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
เป็นประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจของสบค.
ก็มีการประชุมหาบรือโดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันแรงงานต่างชาติ
สัญชาติคือเมียนมาร์กัมพูชาลาว
เข้ามาประเทศไทยในช่วง๑๒สัปดาห์นี้
โดยเฉพาะเรื่องการลักลอบกันเข้ามานะครับตามชายแดน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีการเสนอต่อที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่
พิจารณาให้ทุกคนที่เดินทางเข้าประเทศ
ต้องเข้าสู่มาตรการกักตัว สิบสี่ วันทุกคนโดยไม่มีการยกเว้น

ใช่ อันนี้เป็นมติออกมาในที่ประชุมเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชม
แล้วคือหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางนายเชิดเกียรติอัฐากร
อธิบดีกรมสารนิเทศแล้วก็โฆษก กระทรวงการต่างประเทศครับ

ว่าเอ๊ะสรุปนักการทูตท่านนี้คือยังไงกันแน่
อย่างนี้ค่ะทางด้านอธิบดีกรมสารนิเทศ

แล้วก็ลาไปที่นครแฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมนี ทีนี้เดินทางกลับมามาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเมื่อ สิบห้า กรกฎาคม แล้วก็ถึงไทย
วันที่ สิบหก กรกฎาคมตอนบ่ายสองอย่างที่บอกอะค่ะคือช่วงวันนั้นเนี่ยบ่ายสองโมง

แล้วก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยนะคะก็มีการตรวจเชื้อแล้ว

ตอนที่รับจากสนามบินมาถึงคอนโด
ก็มีการแยกรถเจ้าหน้าที่ที่ไปรับ
คือหมายถึงในรถมีฉากกั้นระหว่างคนขับ

คือขณะที่แบบนักการทูตจะเข้าห้องน้ำ
เอาจริงคือนิติเขาเข้มข้นมาก
นิติก็ยังไม่อนุญาตให้ไปเข้าห้องน้ำในตัวตึกเลย
ยังให้ไปเข้าห้องน้ำนอกตัวอาคารเลยนะคะ
แล้วพอถึงคอนโดเนี่ย
แน่นอนก็ไม่ได้อนุญาตให้เข้าพัก

หรือว่าโรงแรมที่รัฐกำหนดไว้
แล้วก็ต้องจ่ายค่าพักเอง

เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในประเทศเรา

ลักษณะของการมีเอกสิทธิ์คุ้มครองแหละ
ใช่ค่ะก็คือแต่ก็ย้ำนะ

ก็ต้องเข้ามาภายใต้มาตรการของสคบ.
อยากให้ฟังตอนที่อธิบดีกรมสารณิเทศ
และโฆษกระทรวงการต่างประเทศพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
การที่เราจะดำเนินอย่างไรให้มีความมั่นใจในเรื่องนี้
ผมคิดว่ามันอยู่ที่แนวทาง
ในการที่จะมีการเพิ่มมาตรการเข้มงวดมากขึ้น
ในส่วนของ กฎระเบียบของเราในการที่ดำเนินกับนักการทูต
แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานพร้อมกับการแถลง
ทางด้านของชุดเฉพาะกิจคณะกรรมการเฉพาะกิจ
ได้มีการประชุมเพิ่ม เติม โดยมี เลขาธิการสมช.หลังจาก ที่เขา ได้ลา

แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าทุกคนจะ เขาเรียกว่าเท่าเทียมกัน
เสมอภาคกันเข้ามาประเทศต้องได้รับการกักตัว สิบสี่ วัน
ซึ่งเรื่องนี้จะนำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ของสบคในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้
แล้วก็ต้อง จับตา มองด้วย ว่าสัปดาห์หน้าการ ประชุมใหญ่ ของสบค.ที่ ผ่านมานะครับนักการทูตตะวันตก
จะมีเรื่องการต่อพรกรฉุกเฉินอีกหรือไม่
ค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็เลยต้องไปถามนายกรัฐมนตรีนั่นแหละคุณผู้ชม
เพราะว่านายกท่านก็ให้สัมภาษณ์ถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ
คือนายกบอกว่าจะต้องเข้มงวดเข้าไปเจรจา
เข้าไปพูดคุยกับสถานทูตว่าตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำ
มันเป็นเรื่องดีกับประเทศนะแต่กฎหมายของต่างประเทศ

แม้อาจจะมีมาตรการการกลับมาถ้าเกิดคืออีกฝ่ายหนึ่ง
จะไม่เห็นด้วยบ้างแต่เมื่อเข้ามาในไทยก็ต้องปฏิบัติตาม
นายกยอมรับด้วยนะคะว่าบางกรณียังมีข้อบกพร่อง
ทั้งที่ขั้นตอนการขออนุญาตเข้าประเทศถูกต้องเลยถูกต้องตามขั้นตอน
แต่มันไปพลาดนิดเดียวตรงที่ไปพักในสถานที่ที่ไม่ใช่ของรัฐ
เพราะว่าโรงแรมเราควบคุมไม่ได้
รัฐบาลก็จะต้องมีการหามาตรการมาแก้ไขมาควบคุมให้ได้
แล้วก็โรงแรมที่จะเข้าไปพักจะต้องมีการขึ้นบัญชีรายชื่อ
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไปดูแลว่าจะติดตามตัวได้ยังไง
แล้วการติดตามผลจะเป็นยังไง
แล้วหลังจากนี้เนี่ยนะคะทางสบคจะเร่งแก้ไขในเรื่องนี้

ตรงนี้มันมีสำคัญถึงคณะทูต
หรือนักธุรกิจที่มาลงทุนประเทศเราใช่ไหม
มันมีข้อยกเว้นมีมาตรการอยู่แต่จะต้องอยู่ในกรอบที่เรากำหนด
ใช่ไหมบางทีมันก็หลุดรอดไปบ้างคนมันจำนวนมากอะนะ

วันนี้ก็ทางสบคก็ชี้แจงเพิ่มเติมไปแล้วนะจ๊ะ
อันนั้นคือไปเรียกว่าแขกรัฐบาลใช่ไหม
อะไรที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับรัฐบาลในเรื่องของการค้า
สู่เศรษฐกิจมันก็ต้องมีมาตรการผ่อน
แต่ต้องควบคุมให้ได้แล้วกันโอเคไหมเห็นไหม อืม
นี่นายกชี้แจงในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

เพราะว่าตอนนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
ใช่คุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูเรื่องของแบบการไปเที่ยวที่ระยอง
อันนี้เดี๋ยวเน้นย้ำเรื่องหนึ่งก่อนนะคะ
เพราะว่าทางด้านรองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร

ขอให้ประชาชนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน
หรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม
หรือว่าคนที่ไปที่ห้างแหลมทองวันที่สิบเนี่ยนะ
แล้วกลับมาแล้วเนี่ยนะอยากให้มีการแจ้งกับเจ้าหน้าที่
ติดต่อกับโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร
คือต้องมาแจ้งนะคะอันนี้เขาเน้นย้ำ
ถ้าเกิดว่าคุณไปในพื้นที่นั้นมา

คือเขาบอกว่ามีโทษปรับ สองหมื่น บาท
การที่ให้มาแจ้งเพื่ออะไรจะได้ตรวจสอบ

คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีปลอดภัยดี

สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ก็เป็นคำสั่งของแต่ละจังหวัดไปนะฮะ
เพราะว่าเขาก็มีการออกมาย้ำ

ถ้ามาระยองกลับไปจังหวัดท่าน
ไม่มีการกักตัวโดยเด็ดขาดนะฮะ
แต่ว่าแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีมาตรการของเขา
อย่างเช่นให้คุณดูอาการของตัวเองอยู่ที่บ้านไปก่อน

ถ้าคุณไม่มารายงานตัวนะก็อาจจะมีบทลงโทษเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าที่บอกว่าให้ไปรายงานตัวติดต่อได้นะคะที่เบอร์๑๖
แต่อันนี้คือมารายงานตัวเฉยเพื่อที่จะตรวจเช็ค

ใช่ก็ถือว่าดูแลช่วยกันป้องกันเอาไว้ก่อน